พาไปดูพ่อค้าหัวสายคนนี้นะครับ
เห็นว่าช่วงนี้ช่วงหน้าฝนที่ปัดน้ำฝนรถของใคร
ที่แบบว่าเสื่อมสภาพหรือว่าพัง
ถ้าเราขับรถไปเนี่ยโอ้ไม่รู้จะแวะไปซื้อที่ไหนไปเปลี่ยนที่ไหน
นี่ถ้าเจอรถของพ่อค้าหัวใสท่านนี้
สามารถที่จะเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนได้เลยนะครับ
แล้วก็เขาตระเวนขายแบบนี้จนได้รายได้วันหนึ่งคุณ
ประมาณ สามพัน บาท
โอ้โหถ้าตลอดช่วงฤดูฝนสี่เดือน
เดือนก็ได้เท่าไหร่เข้าไปแล้วนะคุณ

แล้วความ นุ่ม ความหนา ต่างกันยังไงตัวนี้จะ เสียแต่มีรถแต่มี รถผ่านทุกวันก็จะมีรถ
นะครับนี่คือที่ถนนสุรินศรีขอรภูมิ
ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เราก็ไปพบกับรถกระบะดัดแปลงติดหลังคา
พร้อมป้ายข้อความว่าเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนเริ่มต้น หกสิบ บาท
บริการเปลี่ยนให้ฟรีจอดอยู่ข้างทาง
รอบตัวรถมียางปัดน้ำฝนสีสันต่างๆแขวนไว้จำนวนมากนะครับ
เพื่อดึงดูดลูกค้าที่ขับรถผ่านไปผ่านมาให้สนใจ

โดยนายธนกฤษโลขันสาอายุ สามสิบห้า ปีเป็นพ่อค้า
ขายยางปัดน้ำฝนนี้ชาวจังหวัดชายภูมิ
บอกว่าตัวเองและภรรยาเดินทางมาจากจังหวัดชายภูมิเลยนะ
จอดรถเปิดท้ายขายยางปัดน้ำฝน
ให้กับลูกค้าที่ขับรถยนต์ผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดสุรินทร์
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่เส้นละ หกสิบ บาท
มีทั้งบริการถอดบริการเปลี่ยนและติดตั้งให้ฟรีด้วย
ส่วนยางปัดน้ำฝนสีสันต่างนั้น
ส่วนยางปัดน้ำสีดำเป็นยางพาราธรรมดา
ราคาก็ถูกลงหน่อยเส้นละ หกสิบ บาท
ความคงทนของยางปัดน้ำฝนที่เป็นซิลิโคน

แล้วก็ยืนยันในเรื่องของคุณภาพด้วยนะครับ
ถามว่าคุณพี่คุณพี่คุณพี่เปลี่ยนยางแบบนี้
ได้รายได้ต่อวันวันละเท่าไหร่
ฟังแล้วเนี่ยสหนึ่งสสองก็อิจฉาอิจฉา

เอาเฉพาะรถคนในออฟฟิศก็ได้ไม่เป็น

ใช่ด้านหน้าเลย ด้านหน้าเลยนะ เออขายให้ได้ทุกวัน
คือใครมาแล้วเขาไม่เปลี่ยนเนี่ย

แล้วก็เขียนใบเสร็จไว้ที่ด้านหน้ารถ

เขาบอกว่านอกจากนี้มีลูกค้ามาใช้บริการตลอดทั้งวัน
พ่อค้าเปลี่ยนจนแทบไม่ทันนะครับ
ก่อนหน้านี้ที่ได้พันบาทเนี่ย
ยังช่วงปกติยังไม่ถึงหน้าฝน

คนเปลี่ยนกันเป็นสามเท่าได้รายได้วันละกว่า สามพัน บาท

ถ้าวันไหนฝนตกเนี่ย สามพัน บาทนอน